กับพิธีกรรมนี้กับการไหว้ผีบรรพบุรุษครับ
นี่ครับพิธีกรรมการไหว้ผีบรรพบรุษแบบนี้
เขาเรียกว่าพิธีกรรมเลี้ยงผีโรง
ของหมู่บ้านท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
คือพิธีกรรมแบบนี้เขาสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ชาวบ้านแห่งนี้เขาเชื่อว่าผีโรงเป็นผีประจำตระกูล
ซึ่งจะอาศัยอยู่ที่บ้านของผู้นำตระกูลที่ยังมีชีวิตอยู่
พิธีนี้ก็ทำกันแบบทุกปีนั่นแหละ
ก่อนทำพิธีนะครับเขาก็จะรำผีโรง
ต้องเตรียมไม้ไผ่มาสร้างโรงผี
เอาไว้ลักษณะเป็นโรงนะเขาเรียกว่าโรงก็คล้ายแบบเป็นโรงแสดง
พิธี เออโรงเลี้ยงผีเอาไว้แบบนี้กลางบ้านเลยนะ
แล้วก็เตรียมอาหารคาวหวานเอาไว้เป็นเครื่องเส้นไหว้
ที่สำคัญต้องเตรียมของใช้สำหรับผีโรงอย่างเช่น
เสื้อผ้าก็คือผ้าขาวม้ามีดาบด้วย
เตรียมพิธีเตรียมพิธีเสร็จก็เริ่มร่ายรำ
แล้วจะมีแบบว่าเหมือนกับเป็นร่างทรงมั้ง
เป็นผู้นำพิธีมารำอย่างนี้
และเป็นการรำเพื่อสังเวยสิ่งของที่นำมาถวาย

เจ้าบ้านครับจะนำเครื่องสังเวยนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน

เอาง่ายก็คือญาติพี่น้องกันนั่นแหละ
ไอ้งานแบบนี้จัดขึ้นนะเอาจริงเหมือนเป็นกุศโลบาย
ญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเขาทำงานต่างจังหวัด
อยู่ไกลกันให้เหมือนมารวมตัวกัน

บางทีญาติพี่น้องนะมีลูกมีหลาน
ก็ได้พามาร่วมรู้จักกัน
โตไปอาจจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
แต่เขาก็เชื่อนะแต่ทำพิธีแบบนี้แล้ว
ชีวิตทุกคนจะมีแต่ความสุขความเจริญ
เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบพิธีกรรม
ที่ทำให้ระลึกถึงบุญคุณของบุพการ

คนเท่าคนแก่แล้วได้รู้จักกันความรักความสามัคคีอย่างนี้